การทำหมกปลาอาหารพื้นถิ่นคนอีสานจะมีขั้นตอนไม่ยุ่งยาก
โดยนิยมใช้ปลาซิลในการทำหมกปลา เพราะเป็นปลาขนาดเล็กที่หาได้ง่ายในทุกฤดูกาล
นำมาคลุกเกลือ ล้างน้ำให้สะอาด ก่อนนำไปคลุกกับพริกแกงที่ตำแบบหยาบ
ปรุงให้ได้รสชาติแบบคนพื้นถิ่นอีสานที่นิยมกินกันด้วยการปรุงน้ำปลาร้าเพิ่มความกลมกล่อม
คลุกด้วยใบแมงลักเพิ่มความหอม แล้วจึงนำไปห่อใบตอง พับให้มีลักษณะแบนราบ รัดด้วยตอก ก่อนนำไปย่างไฟให้สุก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน